ขึ้นเหนือไปที่เชียงรายไปกราบไหว้เสาสดือเมืองเชียงราย
เขาบอกว่าเสริมดวงเสริมชะตาได้อย่างดี
จอมทอง จังหวัดเชียงรายเจ้า ภายในวัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเสาหลักเมือง แต่ที่นี่เขาจะเรียกกันว่าเสาสะดือเมือง จะเริ่มต้นจากการซื้อของไหว้ ในชุดจะมีธูปเทียนทองดอกไม้ผ้าสำหรับพันรอบเสาตุ๊กตาช้างม้า และน้ำมันสำหรับเติมตะเกียงอธิษฐานจากทางด้านล่าง
ของขึ้นไปถวายที่ด้านบน หลังจากที่เราแปะทองเสร็จ เราจะเปิดกระเป๋าสตางค์ของเราขึ้นมา พร้อมกับกวาดเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋า
จากนั้นตบประมาณสามครั้งเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ โอ้โห อธิบายความได้ชัดเจนจริงๆ ขอบคุณเขาก่อนเลยไหม
มามูให้เราได้ดูกันแล้วก็อธิบายความเรื่องการมาเที่ยวที่นี่ที่เชียงรายนะครับ
คือที่อื่นเขาอาจจะเรียกว่าเสาหลักเมือง
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าเสาสดือเมืองครับ
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เคารพบูชาของชาวเชียงรายเลยนะ
ก็คือเสาสดือเมืองเชียงรายอยู่ที่ถนนไตรรัฐ
ตะบนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เสาสดือเมืองแห่งนี้มีเป็นร้อยเสา

แต่ถ้าไหว้ครบแล้วก็ผมว่าก็ดีเหมือนกัน
เป็นเรื่องแรงศรัทธาเป็นความมุ่งมั่นก็ว่ากันไป
ที่นี่นะฮะเขาบอกว่ามีจุดจำหน่ายของไหว้ด้วยทูบเทียนดอกไม้ผ้าพันรอบเสาอันนี้ต้องมีอยู่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาช้างม้า แล้วก็น้ำมันเอาไว้ไปเติม ไอ้น้ำมันตะเกียงด้วยนะ
แล้วเมื่อเข้ามาที่บริเวณตรงนี้ก็จุดทูปอธิษฐานจากด้านล่างแล้วขึ้นมาถวายด้านบนตรงนี้
ตุ๊กตาช้างม้าเนี่ยเขาบอกว่าเอามาถวายแล้วก็ดีเหมือนกันนะเหมือนกับเป็นการมอบบริวารให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสาหลักเมืองแห่งนี้
และถ้าอยากเฮงๆปังๆเห็นไหมทำอะไร เป๋าตังมาเคาะเคาะปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บพับภาพเอาไว้เหมือน เป็นการ กวักทรัพย์เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าไง อะไร แปะแปะโอ้ย
เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะไปแปะเรียกเรียกให้เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าแต่คุณกลับบ้านไปนอนเฉยๆมันก็ไม่มา
เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจทำมาหากินกันด้วยแต่เขาว่าอย่างนี้ เสาหลักเมืองแต่ละจังหวัดมันมีความสำคัญ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนกับว่าอาศัยอยู่ที่จังหวัดนั้นแล้วทำงานอยู่ที่จังหวัดนั้นด้วย
ก็ถ้ามีโอกาสไปกราบไหว้เหมือนเป็นการฝากดวงฝากโชคชะตาฝากเนื้อฝากตัวอยู่ที่นั่นไง
ทุกครั้งที่เราไปไหนมาไหนถ้าแวะสารหลักเมืองได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ